ทุกข์นะครับช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศที่
วัดกลางนะครับที่จังหวัดบุรีรำ
เพื่อไปดูว่าการรดน้ำศพในพิธีตอนช่วงเย็นนี้

รายงานจากวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ให้ทราบกันครับเชิญครับ
เชิญนะครับ น้องมะลิและคุณโบสหวงนะครับ
คุณโบแวนด้าสหวงนะครับได้เดินทางมาที่วัดกลางพระอารามหลวง

ซึ่งขณะนี้นะครับเป็นพิธีรดน้ำศพพระราชทานครับ
พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินดาบาต
โปรดให้นายสุริยพันธ์ราชวังเมืองผู้ช่วยผู้ควบคุมวังเทเวศ
เชิญน้ำอาบศพส่วนพระองค์และเชิญพวงมาลาประธาน
ไปวางที่หน้าหีบศพนายทฤษฎีสหวงณศาลาธรรมานุภาพ
สองวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองบุรีรำจังหวัดบุรีรำ
ท่ามกลางญาติพี่น้องหน่วยงานทหารตำรวจภาครัฐภาคเอกชน
ศิลปินดาราแฟนคลับและประชาชนชาวบุรีรำ
ที่ร่วมรดน้ำศพนะครับท่ามกลางบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า
และฝนที่ตกลงมาโปรยปลายนะครับ
ซึ่งหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับน้องมะลิและคุณโบแวนด้าสหวงนะครับ
ได้เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ
ลงจากรถท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
เพื่อมาร่วมงานท่ามกลางสื่อมวลชน
ปักหลักรอรายงานข่าวกันอย่างเนื่องแน่นนะครับ
โดยร่างของคุณปอทฤษฎีนะครับได้มาถึงศาลาสองธรรมานุภาพ
วัดกลางพระอารามหลวงนะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
โดยมีโบ๊ทวิบูลนันนะครับ
มาจากโรงพยาบาลรามาธิบดีมาถึงที่จังหวัดบุรีรำ
กลางญาติและคนสนิทรวมถึงประชาชนนักเรียนนักศึกษา
ที่มาเฝ้าคอยและไว้อาลัยแก่การจากไปครับ
ขณะเดียวกันหลังนำร่างปอเข้าสาลาแล้วนะครับ
ทางญาติได้นำผ้ามากั้นไม่ให้สื่อมวลชน

เพื่อความเป็นส่วนตัวของทางครอบครัว
และในเวลา สิบเก้า นาฬิกาจะเป็นพิธีสวดอภิษฐรรมศพนะครับ
โดยจะมีนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรำยูไนเต็ด
จะเป็นประธานสวดอภิษฐรรมศพครับ
ขณะที่บรรยากาศด้านหลังของผมขณะนี้นะครับ

โดยมีประชาชนรวมไปถึงชาวบุรีรำ
ที่มาร่วมไว้อะไรและลดน้ำศพครับ

รายงานจากวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ

ทีมข่าวของเราเกาะติดตั้งแต่เช้าจนกระทั่งช่วงเย็นนี้นะครับ